เขาจะเจอคู่ในช่วงปีนี้นะ

เพราะว่าจันทร์อังคารแล้วโยกเป็นอธิบดี

ยี่สิบสอง พฤษภาคมค่ะ
เขาเองเป็นคนชอบพูดชอบเจรจา

เขาจะทำงานเกี่ยวกับการพูดการเจรจาดี

มันเหลือแค่อาจารย์ติ๊กเท่านั้นที่จะช่วยได้

รู้แล้วครับว่าคนไหนครับ
ดวงสมพงษ์ที่สุดกับคุณมิ้น

คนที่คู่มิตรกับเขาก็เกิดวันพุธ

คุณเทนเนี่ยก็เกิดวันอังคาร
จันทร์ในอาคารเขาเรียกว่าคู่ชู้มีเสน่ห์
แต่คนที่เป็นคู่ดวงสมพงษ์กับคุณเนี่ย
สุดท้ายแล้วผมอยากให้คุณเนี่ยมีโอกาสได้พูดกับคุณมิ้น
ที่จะยิงไปเขาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ อ่า

เล่นอย่างนี้แล้วผมจะเล่นไงเนี่ย โอเค เออไม่ ขโมย

มุกผมอาจจะไม่เยอะแต่เอวผมพลิ้วมาก เออ มาทาง
โปรดติดตามตอนต่อไป
ปล่อยมือเลือกแค่
อารมณ์อารมณ์
อารมณ์
ปล่อยมือเลือกเคน เอาเลยแม่ นี่แหละโอกาสของไปเล
มีที่ไหนเพื่อนมีผัวสองคนในเทปเดียว
ดีใจด้วยดีใจด้วย มันคือใช่เลย
อันดับแรกต้องถามก่อน
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นนาทีสุดท้าย

เขาจับมือแน่นมากแต่ว่าคุณเจนเจเหมือนแบบ

เรื่องตามเสียงหัวใจ
ชัดตอนแรกเล็งใครไว้ครับ จ
จริงก็เล็งเทนไว้เหมือนกัน เพราะว่า อ้าวเหรอ
สไตล์แบบไหน ก็ ไม่พูดดีกว่า แล้วชอบกินอะไรเป็นพิเศษไหม จริงๆก็กินได้หมดเลย

ไม่ค่อยชอบ ถามขนาดนี้คือจะชวนไปกินข้าวเหรอคะ?
จะได้รู้ว่าจะชวนไปกินอะไรดีอย่าง เงี้ย อ๋อ